ชาวบ้านร้องเรียนเรื่องของการถูกหลอกลงทุนหรือว่าเล่นแชร์ทาง Facebook อีกแล้ว นะครับ โอ้โหการเล่นแชร์กันโดยไม่เห็นหน้าไม่เห็นเท้าไม่เห็นอะไรเนี่ยนะฮะ คือไม่ไม่เท้า ไม่เห็นเท้า เท้าก็คือเจ้า มือน่ะ เออผู้ที่จัดการเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกแชร์เนี่ยไม่เห็นหน้าค่าตากันก็อ๋อนี่ มีเยอะนะ อืม แต่ เท้า ผู้ที่จัดการผู้ที่ จัดการ อ่า
ผู้เสียหายที่เข้าร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำปาง
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
ได้รู้จักเพจแชร์กินดอกรายสามวัน
โอ้โหธรรมดาเขาจะอาจจะกินดอกกันรายเดือนนะนะ

สมาชิกมีกว่า สองร้อยถึงสามร้อย คนนะครับซึ่งร่วมเล่นแชร์กัน
โดยเท้าจะทำการรวมกลุ่มย่อยให้กับสมาชิกกลุ่มละห้าคน

คนแรกที่แจ้งความประสงค์มาก่อน
เมื่อครบสามวันก็จะได้เงินต้น หนึ่งพัน บาท
พร้อมดอกอีกสองร้อยบาทรวม๑๒๐๐บาท
และคนที่สองเมื่อครบหกวันก็จะได้เงินต้นคืน หนึ่งพัน บาท
ก็เท่ากับนี่แหละเห็นไหมกินดอกรายสามวัน
คนที่สามคนที่สี่ก็จะได้เงินพร้อมดอกทุกสามวัน
คนที่ห้าก็พอดิบพอดีก็จะได้เงินต้นและดอกไป
บาทเงินต้นของฉันพันหนึ่งดอกอีกพัน
โอ้ได้ดอกเยอะนะเนี่ย
เร็วนะแป๊บเดียวก็ได้ดอกแบบทวีคูณแบบนี้แล้วนะครับ
จากการรวบรวมยอดมูลค่าความเสียหายเบื้องต้น
เฉพาะผู้ที่มาร้องเรียนเกือบยี่สิบคน
มียอดเงินกว่าแปดแสนบาท
ตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายที่เข้ามาแจ้งความเพิ่มเติม
แต่เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายคน
มูลค่าความเสียหายอาจจะหลายล้านบาทนะครับ

เชิญตัวนางสาวสุชิราเพศจักรคำ
อายุ สามสิบสี่ ปีเจ้าของเพจดังกล่าว
ซึ่งเป็นพนักงานอัตราจ้างของหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งมาพบ
เพื่อชี้แจงกรณีนี้ให้ฟังหน่อย
นางสาวสุศิลาอ้างบอกว่าเพจดังกล่าวนี้มีนายทุนเป็นคนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ต่อมาไม่สามารถติดต่อนายทุนคนดังกล่าวได้
จึงไม่สามารถนำเงินมาชำระให้สมาชิกที่เข้ามาร่วมเล่นแชร์กันได้
แต่ว่าจะชดใช้เงินให้ผู้เสียหายแต่ต้องรอสักนิดนะ
ตัวเองเป็นตัวกลาง ตัวเองเป็นตัวกลาง
รอสักหน่อยนึงขอเวลาสักพักหนึ่งนะครับ
จะยอมจ่ายเงินต้นคืนให้เท่านั้น
ดอกเนี่ยก็เอาหน้าหยวนกันไปนะฮะ
บอกว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้บังคับให้ใครมาเล่น
แล้วก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องยอมรับความเสี่ยงกันเองด้วย
อันนี้ผู้ที่เป็นเจ้าของเพจบอกนะครับ
ภายหลังได้ฟังคำชี้แจงดังกล่าวผู้เสียหายส่วนหนึ่ง
เข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพแม่เมาะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนางสาวสุชีรา

หลังจากนี้ก็ต้องเรียกนางสาวสุชิรามาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง
โดยขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดกับนางสาวสุชิรานะครับ
เพราะว่าตอนนี้ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
แล้วก็ต้องดูจำนวนของผู้เสียหาย
กรณีการถูกหลอกลวงแบบนี้เรื่องของจำนวนผู้เสียหายสำคัญนะครับ
ถ้าจำนวนเยอะมันก็เป็นเรื่องของคดีใหญ่

ใช่อาจจะเป็นเรื่องฟอกเงินเอ่ยหลอกลวงเอ่ยอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าก็ต้องดูจำนวนผู้เสียหายที่จะมาแจ้งความ
ดังนั้นผู้ที่เคยถูกหลอกลวงแบบนี้
เล่นแชร์รายสามวันแบบนี้ที่จังหวัดลำปางนะครับ
หากคุณเป็นผู้เสียหายก็เข้าแจ้งความกับตำรวจหน่อยนะฮะ